ส่วนเรื่องนี้ค่ะก็ยังคงเป็นประเด็นต่อเนื่องนะคะ
เรื่องของทางม้าลายกับอุบัติเหตุซึ่งปรากฏว่า
เมื่อคืนนี้ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ทางม้าลายอีกเช่นเดียวกันนะคะ
คุณลุงคนนึงเนี่ยจะข้ามถนนก็คือตรงทางม้าลายนี่แหละ
ก็เกิดอุบัติเหตุตรงนั้นเลยค่ะ
รถชนคุณลุงนะคะตรงทางม้าลาย หน้ายับเลยนะคะ หน้ายู่เลย
เสียชีวิตเหรอครับค่ะโอ้โหอีกแล้วใช่ไหม
เป็นชายสูงวัยนะคะอยู่ที่ถนนเอกชัยเยื้องกับซอย สี่สิบสามทับสามนะคะ
นายสุรพันธ์บุญยสุรักษ์ค่ะอายุหกสิบแปดปีเสียชีวิต
และนี่รองเท้าเขานะคะตกอยู่ห่างจากแถบเส้นทางม้าลายไปประมาณหกเมตร
คือมันกระเด็นไปอะโชเฟอร์รถคันนี้คือนายพิสิทธิ์วัฒนสถิตอายุห้าสิบเอ็ดปี
บอกว่าเขากำลังขับรถกลับบ้านซึ่งอยู่ไม่ห่างจากตรงนี้เท่าไหร่หรอก
ก็ใช้ช่องทางเลนซ้ายแล้วก็เปลี่ยนมาเลนขวา
เห็นผู้เสียชีวิตระยะกระชันชิดเบรกไม่ทัน
เสียใจเพราะว่าไม่ตั้งใจให้เกิดอุบัติเหตุจะถึงบ้านเขาอยู่แล้วค่ะ
ใช่ตกเข้ามาเลนขวา เห็นเขาพอดีเลย พอเรามาถึงที่เกิดเหตุปุ๊บเรามองไม่เห็น เห็นพอ
ดีเลย อ่า อ๋อแล้วตอน
เอารถอยู่ไหม ไม่อยู่แล้วครับเบรกก็ไม่มันนั่นแหละฮะ อืมก็คือประชันชิด
มากที่สุดแล้ว รู้สึกไงบ้างครับเฮียตอนนี้ แต่เราไม่ได้ตั้งใจนะ เสียใจครับ ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดว่าจะเจออย่างนี้เลยฮะ

ก็ต้องไปตรวจสอบจุดที่เกิดอุบัติเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ไปวัดระยะประเมินความเร็ว
เพราะว่าคนขับรถกระบะบอกว่า
ตอนนั้นใช้ความเร็วประมาณสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
แต่เนี่ยถ้าดูจากสภาพความเสียหาย

น่าจะอยู่ที่ แปดสิบเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องตรวจพิสูจน์

หรือว่ากล้องวงจรปิดด้วยนะคะเนี่ยจุดนี้ค่ะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาพี่ชายผู้เสียชีวิต
ก็เข้ารับศพที่สถาบันนิติเวศ

ก็ทำใจไม่ได้กับอุบัติเหตุในครั้งนี้ค่ะ

กับความสูญเสียบนทางม้าลายนะคะ
พูดถึงเรื่องนี้ก็ไปดูเรื่องของหมอกระต่ายหน่อยนะคะ

ซึ่งล่าสุดวันนี้คุณรัชนี
สุภวัจริยากุลแม่ของคุณหมอกระต่าย
ก็ไปพร้อมกับทนายความ
ไปยื่นหนังสือต่อคณะกรรมธิการกฎหมาย
การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน
อยากให้สังคมใช้เหตุการณ์นี้สร้างความเปลี่ยนแปลง
การจากไปที่ลูกไม่มีโอกาสได้ป้องกันตัวเอง
อาจจะแค่การรักษานะคะ แต่นี่ไม่เลยค่ะ
น้องเสียชีวิตคาที่เลย
อันนี้คุณแม่รับไม่ได้นะคะ
ก็อยากจะฝาก ประชาชนทุกคน
ช่วยให้กำลังใจแล้วก็ให้ความเป็นหน่วยงานต่างๆ
ที่รับผิดชอบให้ความเป็นธรรมด้วยนะคะ
นาย ณัฐ พงษ์ ชิ ชิน วงศ์นะคะทนายความ ก็บอกว่าการ จากไปที่ ลูก ไม่มี โอกาสได้พบกับ ตัวเ
อยากให้หน่วยงานกลางที่เป็นอิสระตรวจสอบ

คือทำคู่ขนานกันไปเลยจะได้โปร่งใส
เพราะว่าก็กังวลเรื่องที่ผู้ก่อเหตุเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยถ้าไปดูตรงจุดนี้
ถึงแม้ว่าจะมีการปรับปรุงทางม้าลายหลายจุด
แต่ก็ยังพบว่าความเร็วในการใช้รถมันยังเกินอัตราอยู่
ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาซ้ำรอยได้
โดยเฉพาะในพื้นที่ชุมชนนะคะ
เนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าความสูญเสียครั้งนี้มันสร้างความสะเทือนใจ
ก็ขอให้พลิกแรงสะเทือนใจตรงนี้
ให้เป็นความเปลี่ยนแปลงที่นำไปสู่ความปลอดภัย
ของคนใช้รถใช้ถนนทุกคนด้วยนะคะ